วันที่ สิบแปด กันยายนในช่วงเย็นจะมีงานที่สำคัญ
ที่พระราณพระราชวังดุสิตที่จะเปิดให้ประชาชนร่วมสวดมนต์
ในพิธีมหามงคลบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายแด่
พร้อมกับเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินินาศในรัชกาลที่เก้า

โดยพิธีมหามงคลบำเพ็ญพระราชกุศล
อุทิศถวายแด่สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
พร้อมทั้งเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินินาศในรัชกาลที่เก้า
และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะจัดขึ้นณพระราณพระราชวังดุสิตนะครับ
ก็จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา
ซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
อันเชิญพระนาคสวาสตร์เรือนแก้วพระพุทธรูปสำคัญ
พระแก้วประจำรัชกาลสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
เป็นพระประธานในพิธีมหามงคลครั้งนี้ครับ
เพื่อให้ประชาชนได้ศักระเป็นมงคลแก่ชีวิตและประเทศชาติครับ
ขณะเดียวกันเพื่อร่วมสืบสารพระราชปนิษฐานธรรมราชินี
ของสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินินาศในรัชกาลที่เก้า
ในโอกาสนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้
นายอัธนิตดิตธอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเป็นประธานในพิธี
ซึ่งมีสมเด็จพระอริยวงศาขตยาน สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก

โดยมีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รูปนะครับ
ด้านของการจัดรถเพื่อให้ประชาชนเข้าร่วมในพิธีที่สำคัญในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ด้านของรักษาการผู้มนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมกนะครับ
นายประยูนช่วยแก้ว เปิดเผยบอกว่าขอสมกจัดเดินรถโดยสารบริการฟรี
ใน หก เส้นทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน

โดยจะจอดรับส่งทุกป้าย ห้า เส้นทางนะครับ
ทั้งเส้นทางหมอชิดสองซึ่งจอดส่งที่แยกอู่ทองในครับ
ส่วนอนุสวรีชัยสมรภูมิ
จะไปจอดส่งที่หน้ากองทัพภาคที่หนึ่ง
สำหรับเส้นทางวงเวียนใหญ่หัวลำโพงและสนามหลวง
อกจากนี้ก็มีรถบริการรับจากจุดจอดรถ

จอดส่งที่แยกวัดเบนจมะบพิษดุสิตวนาราม

รถจะออกให้บริการตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกา
ไปจนกว่าจะส่งประชาชนออกจากพื้นที่จนหมดนะครับ
ขอเชิญประชาชนที่สนใจจะเข้าร่วมพิธี

แล้วก็นำบัตรประจำตัวประชาชนติดตัวมาด้วย
เพื่อแสดงตนในการผ่านจุดคัดกรองเข้าร่วมพิธีที่สำคัญในครั้งนี้นะครับ